สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
มีข่าวดีจะมาแจ้งคุณผู้ชมที่ส่งกำลังใจไปถึงคุณยายมารสีอิสรางกุลณอยุธยา
ดาราอาวุโสและศิลปินแห่งชาติวัย หนึ่งร้อยเอ็ด ปี ซึ่งเราทราบข่าวกันมาว่าท่านติดโควิด
แล้วก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมาสิบกว่าวันแล้วนะคะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่คุณอ้อย
จิรวดี ลูกสาวของคุณยายมารสีนะคะ คุณอ้อยอัปเดตอาการของคุณแม่บอกว่าเริ่มดีขึ้น
คือก่อนหน้านี้เราทราบมาว่าท่านมีภาวะแทรกซ้อนหลายอย่าง คุณอ้อยเองบอกว่า คือข่าวล่าสุด ฮะ
คุณอ้อยเองก็ยังตกใจข่าวดีนี้ก็คือว่าเร็วนี้คุณยายน่าจะได้กลับบ้านแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ
และล่าสุดคุณตี้หลานชายโพสต์คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปขณะที่วีดีโอคอลคุยกับ คุณยาย ซึ่งรักษาตัวอยู่แล้วบอกด้วยว่า กินขนมหรือยังวันนี้กินไอติม
ตอนนี้คุณยายมารสีมีไข้นิดหน่อยความดันและออกซิเจนรวมไปถึงหัวใจเต้นดีขึ้นตามลำดับค่ะ
คุณยายท่านฝากขอบคุณทุกท่านนะคะทุกกำลังใจที่ส่งให้กับคุณยายด้วย
คุณยายนี่สุดยอดมากดูคลิปคุณยายหลายคลิปแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจมาก
ท่านแข็งแรงแล้วสดชื่นด้วยนะคะเนี่ยค่ะเชื่อว่าแฟนแฟนของคุณยายหลายท่านก็
ส่งกำลังใจไปให้คุณยายนะคะให้กลับบ้านได้เร็วค่ะ